สวัสดีครับถึงเวลาของจับตาเตือนภัยในวันนี้

คุณผู้ชมครับจากฝนที่ตกลงมาอย่างต่อเนื่อง

ทำให้ตอนนี้บางพื้นที่นั้น
เป็นพื้นที่เสี่ยงที่อาจจะต้องเจอกับเหตุการณ์

อกจากนี้เองในพื้นที่กรุงเทพมหานคร

ปลายสัปดาห์ที่ผ่านมาต่อเนื่องมาจนถึงสุดสัปดาห์

กรุงเทพของเราจะกลายเป็นเมืองบาดานเหมือนปีห้าสี่หรือไม่
วันนี้มีคำตอบมาให้กับท่านได้ติดตามกันนะครับ
แต่ก่อนอื่นมาดูภาพรวมสภาพอากาศณวันนี้กันก่อน
นี่คือภาพกลุ่มก้อนเมฆที่เกาะตัวขึ้นเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับ
สังเกตว่ากลุ่มก้อนเมฆค่อนข้างหนาตาเลยทีเดียว
ส่วนใหญ่นั้นจะปกกลุ่มบริเวณทางตอนบนของประเทศไทยนะครับ
ก็จะอยู่บริเวณฝั่งตะวันตกซะส่วนใหญ่
แล้วก็บริเวณพื้นที่ภาคเหนือตอนล่างภาคกลางตอนบน
ที่เป็นแบบนี้เนี่ยนะครับเนื่องจากว่าตอนนี้เองปัจจัย
ที่ทำให้เกิดฝนในเมืองของเรามีสองตัวครับ

ซึ่งขณะนี้เองร่องฝนก็คือบริเวณที่มีฝนตกชุกตกเยอะแล้วก็ตกนาน
ก่อตัวบริเวณพื้นที่ภาคเหนือตอนล่างภาคกลางตอนบนนะครับ
แล้วก็ลากยาวผ่านบริเวณพื้นที่ภาคอีสาน
เข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำที่เกาะตัวบริเวณทะเลจีนใต้
อกจากนี้เองยังมีอีกหนึ่งปัจจัยที่หอบเอาความชื้น
บริเวณอ่าวเบงกอพัดเข้ามาปกกลุ่มในเมืองไทยของเราอย่างต่อเนื่อง
ก็คือมรสุมตะวันตกเฉียงใต้นะครับ
ตอนนี้อ่อนกำลังลงเป็นกำลังปานกลาง
แต่ว่าวันสองวันนี้มีการคาดการณ์ว่ามรสุมดังกล่าวนั้นจะทวีความรุนแรงขึ้นอย่างต่อเนื่อง
นั่นก็หมายความว่าฝนจะเพิ่มขึ้นคลื่นก็จะแรงขึ้น
ดังนั้นใครที่อยู่ในบริเวณพื้นที่ภาคใต้แล้วก็บริเวณพื้นที่ภาคตะวันออกต้องระวังเรื่องของฝนหน่อย
และที่สำคัญครับจากฝนที่ตกลงมาก่อนหน้านี้
ประกอบกับฝนที่คาดการณ์ว่าจะตกหลังจากนี้เป็นต้นไป
มีหลายจังหวัดเลยทีเดียวนะครับที่กลายเป็นพื้นที่เสี่ยงที่อาจจะต้องเจอเรื่องของน้ำหลากดินถล่ม
ประกอบไปด้วยจังหวัดอุตรดิษฐ์พิสุนุโลกแพร่สุโขทัยตากและกาญจนบุรี
ในขณะที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลจากการตรวจสอบวันสองวันนี้
โอกาสการเกิดฝนอยู่ที่ประมาณร้อยละหกสิบของพื้นที่นะครับ
ช่วงเวลาการเกิดนั้นอยู่ที่ประมาณช่วงบ่ายไปจนถึงช่วงค่ำ
แน่นอนครับฝนที่ตกลงมาในกรุงเทพอย่างต่อเนื่องทำให้เกิดน้ำท่วมขังหลายพื้นที่
และแน่นอนครับตอนนี้หนึ่งกระแสที่ออกมาก็คือ
กรุงเทพมหานครอาจจะกลายเป็นเมืองบาดานหรือไม่
ในค่ำคืนนี้ครับเราจะไปฟังคำตอบจากอธิบดีกรมอุตุนิยมวิทยานะครับคุณวันชัยศักดิ์อุดมชัยครับ

แต่ปีนี้น้ำในเขื่อนที่ที่ที่เยอะหน่อยก็คือเขื่อนสิริกิติ์
นะครับเขื่อนภูมิพลยังยังไม่ถึงครึ่งเขื่อน
เพราะฉะนั้นน้ำลงมานี่ต้องการน้ำอีกมหาศาล
แต่ที่รุ่มของภาคกลางมีท่วมแน่นอน

ที่ลุ่มของภาคกลางแถวชยาแถวอ่างทองสิงห์บุรีสุโขทัยเนี่ย

เพราะฉะนั้นระบบที่น้ำลงมาตามแม่น้ำเนี่ย

นะครับกรุงเทพมหานครก็ต้องห่วงเรื่องของการ

ที่ตกหนักๆในในในช่วงที่จะเกิดขึ้น

นี่คือหนึ่งคำยืนยันจากกรมอุตุนิยมวิทยา
โอกาสการเกิดน้ำท่วมในกรุงเทพมหานคร

จีนไปไต้หวันตอนนี้มีพายุหนึ่งลูกนะครับ

เคลื่อนที่ขึ้นฝั่งไต้หวันในวันพุธนะครับ

ต้องตรวจสอบสถานการณ์ของพายุลูกนี้

เรายังคงต้องตรวจสอบกันอย่างต่อเนื่องนะครับ

จับตาเตือนภัยผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันต์